แล้วก็เรื่องราวยังไม่จบค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้
ท่านในอำเภอที่เกาะพงันจังหวัดสุราธานี
เดินทางไปแจ้งความเอาผิดกับนักแสดงสาวพลอยเชอร์มานค่ะ
ด้วยเหตุที่ว่าไม่ยอมกักตัวแถมมีภาพหลักฐานว่าไม่สวมหน้ากากอนามัยอีกด้วยค่ะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูตามภาพกันเลยนะคะนี่คือนายภูนศักดิ์โสพลปฐุมรักค่ะ
นายอำเภอกเกาะพงันจังหวัดสุราธานี
ได้เดินทางไปที่สถานีตำรวจภูทรเกาะพงันเพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับพลอยเชอร์มานค่ะ
ข้อหาที่โดนแจ้งความนะคะก็คือพลอยไม่ยอมกักตัวสิบสี่วัน
สำหรับผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงก็คือกรุงเทพเราเป็นพื้นที่เสี่ยงนะคุณผู้ชมนะ
ก็คือพลอยเดินทางมาจากกรุงเทพ
อีกข้อหาหนึ่งก็คือข้อหาไม่สวมหน้ากากอนามัย

โดยมีหลักฐานเป็นภาพที่คุณพลอยนี้นะคะได้เดินทางไปร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ระหว่างวันที่ยี่สิบหกเมษายนถึงวันที่แปดพฤษภาคม
ทั้งที่ก่อนหน้านี้นะคะเจ้าตัวเองได้มีการแจ้งกับเจ้าหน้าที่
ว่าเธอจะกักตัวสิบสี่วันแต่ก็ไม่ได้ปฏิบัติตามค่ะ
อันนี้ก็น่าจะเป็นภาพที่บรรดาแฟนคลับมาขอถ่ายรูป
ไลน์บอกว่ามีแฟนคลับมาขอถ่ายรูปแล้วเธอเองก็บอกแล้วว่า

แต่ท้ายที่สุดแล้วก็เกรงใจแฟนคลับด้วยอะไรด้วยนะคะ
ผู้สัมผัสใกล้ชิดในภาพนี้ค่ะกับคุณพลอยเชอร์มาน
หลายท่านนี้ผลการตรวจหาเชื้อโควิดเห็นบอกว่าไม่พบเชื้อนะคะ

คุณผู้ชมดูจากภาพนี้กันหน่อยคุณผู้ชมนะ
นี่นะมีการแบบไปเดินทะลงทะเลแล้วก็เจอแฟนคงแฟนคลับต่างนะฮะ

เพราะว่าก่อนหน้านี้วงการบันเทิงของเราเนี่ย

ติดอยู่ประมาณเยอะมาก

นะคะรักษาหายกันไปรวมแล้วก็เนี่ยค่ะ
นับแล้วกลับบ้านทั้งหมดสี่สิบห้าคนคุณผู้ชม
ตอนนี้ก็จะเหลือแต่อีกหนึ่งสาวค่ะก็

เพราะว่าเพิ่งติดเชื้อมานั่นเองค่ะ
อยู่ในระหว่างการรักษาตัวที่ฮอสปิเทล
ค่ะ ค่ะนะคะก็อย่างที่บอกไปเราก็รายงานตลอดนะคะก็อะ